ขอย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วเนาะ
ได้เดินทางไปถ่ายทำรายการที่จังหวัดชุมพร

จากนั้นค่ะจึงถูกแจ้งดำเนินคดีทั้งหมดห้าข้อหาด้วยกัน
ตามความผิดพรบอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช
เนื่องจากเป็นการล่าสัตว์ในพื้นที่อนุรักษ์สัตว์น้ำเขตห่วงห้าม
บริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะดีเจภูมิค่ะได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเอง
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดด้วยนะคะเมื่อวานนี้เอง
ชื่อคลิปว่าตัดสินแล้วคดีล่าสัตว์ในเขตอุทยานวงเล็บแล้วแต่พี่ อี พี แปด นะคะ
ใจความก็ระบุถึงโทษที่ดีเจภูมิพร้อมทีมงานได้รับไป
ฐานกระทำความผิดล่าสัตว์ในพื้นที่อนุรักษ์สัตว์น้ำเขตห่วงห้าม
โดยสารตัดสินจำคุกสี่ปีค่ะปรับคนละ สี่หมื่น บาท
แต่ทุกคนให้การยอมรับนะคะจึงลดโทษให้เหลือเพียงจำคุกสองปี
ปรับคนละ สองหมื่น บาทรอลงอาญาสองปีค่ะ
ปีแรกนะคะต้องรายงานตัวทุกสองเดือนทั้งหมดหกครั้ง
และยังไม่พอต้องบำเพ็ญประโยชน์อีกสามสิบหกชั่วโมง
ทั้งนี้นะคะดีเจภูมิก็เปิดใจผ่านรายการของตัวเองว่า
น้อมรับความผิดครั้งนี้แต่โดยดีแล้วก็ยืนยันว่า
ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันจ้า ถ้าเกิดว่าท่านได้อ่าน ไม่ได้ผิดหวังกับโทษที่หนักเลย ไม่ได้ผิดหวังกับโทษที่หนักเลย คือโทษหนักก็คือโทษหนักเราทำผิดเราก็ยอมรับผิดร้อย อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา เราพยายามมากเลยที่จะช่วยอนุรักษ์ช่วยดูแล ก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า
จะรู้ดีว่าเรารักธรรมชาติแล้วก็ทะเลไทยมากแล้วก็ ถึงแม้ว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้
เราก็น้อมรับต้องถ่ายทำคลิปอีกสองคลิป
เพื่อเป็นการโปรโมทในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติไทย
ซึ่งดีเจภูมินะคะเผยท้ายคลิปว่า
ได้เจอแฟนคลับที่ชุมพรก็เข้ามาให้กำลังใจนะ
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทิ้งจังหวัดชุมพรอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนคอนเทนต์เกี่ยวกับตกปลาก็จะลดน้อยลงนะ
เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเดิมอีกนั่นเองค่ะ
ก็รับโทษไปนะคะตามระเบียบเนาะก็มีการบำเพ็ญประโยชน์ด้วย
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปในการช่วยอนุรักษ์
ฟูทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มเติมด้วยนะคะ